คุณผู้ชมดูสาวกันไปแล้วนะคะ
คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูหนุ่มกันบ้าง

สายที่จะชวนเราฟินคุณผู้ชมนะคะ
นี่เลยค่ะคู่จิ้นพันล้านจริง

ที่สำคัญชอบชวนออกกำลังกายด้วยกันนะคะชวนต่อยมงต่อยมวยค่ะ

ภาพนี้จริงมีทั้งหมดสามคนนะคะ

ขออนุญาตตัดต่อคนตรงกลางออกไปนะคะ

ว่าต้องฟิตหนักมากแน่ค่ะ

เรียกว่ากล้ามเนื้อนี่ขึ้นเป็นริ้วเลยนะคะ

ภาพนี้คนแชร์เยอะมาก
หนึ่งในนั้นก็คือทีมงานเรานี่แหละเพราะว่า
คือเขาเรียกว่าเป็นการตัดต่อ
ตัดต่อเนียนมากจนคนไม่รู้ว่าเขาแบบกอดกันอยู่ในสระว่ายน้ำจริง
แล้วดูสายตาไหมคะอินเนอร์มันพุ่งออกมา

ก็แปลให้แล้วว่าเราละสายตาจากภาพนี้ไม่ได้เลย
เออเรียกว่าฟินจริงฟินจังนะคะ
อะไม่รู้จะพูดคำไหนนอกเหนือจากคำว่าหล่อดูดีดูดีไปหมดอะ ใช่
ภาพล่าสุดเลยนี่ของน้องวินนะคะ
วิวทะเลเขาสวยนะที่นี่จังหวัดอะไรนะ
นี่คุณโฟกัสอะไรคนหรือว่าวิวกันแน่
จากคู่ของน้องสองคนทั้งไบร์ททั้งวินคุณผู้ชมค่ะ

มาต่อกันที่คู่นี้คู่นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ

ดังไม่แพ้ใครดังไกลระดับเอเชียกันเลยนะ
เพราะว่าอินเตอร์นะฮะแฟนเขาเยอะมากเลยนะสายอินเตอร์นะฮะ
ดังนั้นซิกแพคจะมาเบาไม่ได้

อย่างน้องมิวเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นนุ่มหุ่นแซ่บอยู่แล้ว
คุณดูสิกางเกงเขาสวยไหมพี่แจ๊ค

กางเกงสีแดงเออเป็นลอน
ลอนเลยซิกแพคของคุณน้องเขานะฮะ
ส่วนนุ่มกรัฟเนี่ยก็มาเบาหน่อย
อาจจะเป็นภาพเก่านิดนึงนะคุณผู้ชมนะ

เพราะว่ากราฟเองเนี่ยเขาไม่ค่อยจะมาเปิดซิกแพคโชว์อะไรง่ายนะคะ
อาจจะเป็นช่วงที่เข้าวงการแรก

ตอนนี้เนี่ยลอนใหญ่กว่านี้เยอะแล้ว
สนิทกันขนาดนี้ทั้งมิวทั้งกั๊บเขาก็บอกว่า
มีส่วนช่วยสร้างกล้ามสร้างแพ็คให้กันและกันด้วยแหละจริงหรือเปล่า

เตะฟุตบอลนะกิจกรรมยามว่างอะ

พลอยกับเชอรี่นี่ชวนกันกินเอ๊ะอะกินเอ๊ะอะกินตลอด
แต่น้องมิวเนี่ยวันก่อนมารายการที่ไทยรัฐของเรา

คือน้องกรัฟเนี่ยก็น่ารักแต่ว่ายังไม่เคยเจอตัวจริง

เลยว่าทำไมแฟนคลับเขาเยอะขนาดนั้น
คือถ่อมตัวมากทั้งหน้าจอแล้วก็หลังจอเฟรลี่สุด
ใช่ที่สำคัญคือร้องเพลงเพราะ
เดี๋ยวนี้ดาราไม่ได้มีความสามารถแค่อย่างเดียวนะ

ที่สำคัญคือต้องเป็นคนดีทั้งในจอและนอกจอจริง
จริง อันนี้ สำคัญมาก ตบมือ ให้เล ย
เมื่อสักครู่เขามากันเป็นแพ็คคู่มิวกราฟ
ของดิฉันมาเดี่ยวแต่บอกเลยนะคะว่า

คือน้องอินสารินยิ้มทีนี่แบบว่า

ใช่หน้าหวานแบบนี้ยิ้มทีโลกสดใส
แต่บอกเลยนะคะว่าหุ่นเขาถึงแม้ว่าจะบอบบาง
พอถอดเสื้อออกมาเท่านั้นแหละค่ะ

คุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นความขาวละมุนใดทุกอย่างคือมันดีไปหมด
อย่างผสมกับหน้าหล่อหวานในแบบฉบับของน้องอินสารินแบบนี้
บอกเลยนะคะว่าปีนี้น้องมาอย่างแน่นอน
ความฮอตความปังจงบังเกิดแก่น้องอินสารินพี่ขออวยพร
วันนี้บอกเลยไม่ต้องมาชวนดิฉันกินข้าว

ทั้งหมดทั้งมวลที่ให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไปออกกำลังกายดูแลตัวเอง

คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ